ยังล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่เลยคุณผู้ชม ที่โคราช นี่ค่ะ ไม่กลัวเลยเหรอ
คือพลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าเนี่ยมีพนักงานส่งอาหารครับ
ล้อมวงเล่นไพ่กันตั้งหลายคนไปดูให้หน่อยเนี่ย
เปิดประตูเข้าไปไม่ได้ไปส่งอาหารที่ไหนหรอกไปเล่นไพ่กัน
ไม่ได้รอออเดอร์ ไม่เลยเล่นไพ่กันอยู่นี่ค่ะ
ครับเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวนะคะพนักงานส่งอาหารกลุ่มนี้นะคะ
เขาไปรวมกลุ่มกันอยู่ในห้องน้ำ
โอ้โหยังจะไปหาที่เล่นไพ่กัน

กำลังมั่วสุมกันอยู่จริงตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าโอ๊ยไม่กลัวเหรอไง
ไม่กลัวกันเหรอเนี่ยตั้งหลายคนนะไปอัดกันอยู่ในห้องน้ำ
นั่งเล่นไพ่นะเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
ผมก็เล่นไพ่ฆ่าเวลา
โอ้โห สิบสี่คนค่ะสิบสี่คนแล้วก็มีเงินพนันจำนวนนึงนะคะ
เป็นของกลางทีเนี้ยก็ต้องไปตรวจโควิดสิบเก้า
ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในร่างกายครับอ้าวกลายเป็นว่า
เสพกัญชาไปสองเสพยาบ้าไปหนึ่ง ไม่เจอโควิด
ไม่เจอโควิดเจอเสพยาเจอไพ่เจอเงินของกลาง
ดำเนินคดีข้อหามั่วสุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรค
ข้อหารักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย
คุณผู้ชมคะโคราชเป็นจังหวัดสีแดงเข้มแล้วนะคะ
ที่เขาเพิ่งเพิ่มพื้นที่มาค่ะ
เขาล็อกดาวน์ด้วยมาตรการเข้มข้นด้วย
แต่แหมระหว่างรอออเดอร์ค่าเวลาดูสิ
เข้าไปในห้องน้ำในตลาดดูสิ เล่นไพ่กัน ดูสินี่
เอาเป็นว่าเฉพาะกลุ่มนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวเพื่อนที่ทำงานอาชีพนี้กลุ่มอื่นเขาจะซวยไปด้วย
ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะแต่พอพอเห็นเสื้อแจ็คเก็ตก็จะรู้ยี่ห้อใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องอาศัยพี่เหล่านี้นี่แหละใช่ไหม
ลิเวอรี่สั่งข้าวสั่งน้ำสั่งข้าวของเครื่องใช้ต่างนะครับ
พี่ต้องไปส่งข้าวส่งของคนที่บ้านนะคะ
แล้วพี่แบบถ้าพี่ติดขึ้นมาไม่ได้นะ
แต่กลุ่มนี้นี่รอออเดอร์นานไปหน่อย

นี่ฮะท่านผู้ชมครับ